กลับมาติดตามข่าวกันต่อมาดูเรื่องของการชุมนุมนะฮะ

บอกว่าเป็นแค่การเริ่มต้น แต่ว่ารอแนวร่วมและแนวคิดเดียวกัน ถูกต้องค่ะ
ขับไล่พลเอกประยุทธ์ ถูกต้องค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ใช้เลิกสี่สี่สี่ก็คือวันที่สี่เดือนสี่ตอนสี่โมงเย็น
มารวมตัวกันแต่ว่าการชุมนุมครั้งนี้

เขาเป็นการชุมนุมกันแล้วก็มีเวทีปราศัยขึ้นไป
อย่างที่บอกวัตถุประสงค์เดียวเลยคือจะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับเมื่อวานเริ่มต้นสี่เดือนสี่ใช่ไหม
นะฮะเวลาสี่โมงเย็นถ้ามีการชุมนุมวันนี้อีกก็ต้องเป็น
ห้าเดือนสี่ ใช่ไหม แล้ววัน อื่นๆอีกก็ต้อง เป็นเจ็ดเดือนสี่ ใช่ สี่โมงเย็นเหมือนกัน เออ
อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่เขาบอกว่าของจริงเนี่ย
จะเดือนพฤษภาคม ใช่ค่ะเออดูบรรยากาศของเมื่อวานกันก่อนค่ะ
ที่สวนสันติพรอยู่ในอนุสรสถานพฤษภาประชาธรรม
ก็มีมวลชนมารวมตัวกันตามที่นายจตุพรพรมพันธ์
ประธานนปชประกาศนัดชุมนุมเขามีชื่องานนะคุณ
งานนี้ก็คืองานไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย
ตั้งเป็นเวทีขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
แล้วก็มีแกนนำนปชมากันหลายคน

การนัดชุมนุมเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับ
เป็นการกึ่งเสวนากึ่งปราศัย
ไม่ได้เคลื่อนออกไปเผชิญหน้ากัน
อยู่ในที่ตั้งก็คืออยู่ในสวนสันติพรเท่านั้น
แล้วที่มามาในนามส่วนตัว
ตามคำเชิญของนายอดุลเขียวบริบูรณ์
ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามสิบห้า
อันนี้คือคุณจตุพรบอกเลย
ว่าไม่ได้มาในในนามเป็นนปช
เป้าหมายหลักก็คือจะขับไล่พลเอกประยุทธ์

แล้วก็จะเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เวทีนี้เขาบอกว่าจะให้เวทีนี้เป็นการอธิบายค่ะ
ให้คนเข้าใจการเข้ามาของพลเอกประยุทธ์

แล้วก็จะชี้ให้เห็นเลยว่าเจ็ดปีที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์ไม่ทำตามที่พูดไว้มันมีอะไรบ้าง
แล้วก็เรียกร้องด้วยว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา
คนไทยเกิดความขัดแย้งและผลประโยชน์ต่าง

อยากที่จะเรียกร้องนะเชิญชวนด้วย
เสื้อเหลืองเสื้อแดงขอให้วางความ โกรธแค้นเอา ไว้ก่อน วันนี้ คุณ สู้
แล้วมาร่วมมือกันหน่อยสามัคคีประชาชนขับไล่เผด็จการ
ทางความรู้สึกซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้
แม้ว่าแต่ละคนอาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ผมนี่อยู่ตรงกันข้ามกันมาตั้งแต่ต้นอาจจะง่ายกว่าคนอื่น
คนอื่นต้องให้เวลาแต่ทุกคนต่าง
ผมเชื่อว่ามีความเข้าใจว่าทุกเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ได้รับปาก
ไม่ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานะครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะฉายภาพบนเวทีปราศัย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการเป็นการเริ่มต้น
วันนี้ถือว่าคณะที่คุณอดุลเชิญมาเป็นชุดแรกก่อน
และชุดต่อไปก็จะทยอยทยอยกันมา
นี่ค่ะเป็นการเริ่มต้นแล้วคุณผู้ชมเห็นเสื้อของคุณจตุพรที่ใส่ไหม
ยืดสีขาวเมื่อวานเขามีการแจกด้วยนะคะ
เสื้อนั้นเนี่ยสกรีนข้อความว่าสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย
ก็ใครมาร่วมฟังปราศัยก็จะได้รับเสื้อนี้
ทีนี้คุณจตุพรเขาก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากนี้จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นอีกหลายวันนะ
เมื่อวานแล้วถือว่าสี่เดือนสี่ใช่ไหม
วันนี้ค่ะ ห้า เมษาเนี่ยก็นัดประกาศมามาปราศัยที่สถานที่เดิมเลย
คือสวนสันติพรนี่แหละตอนสี่โมงเย็น
ส่วนวันที่หกเมษาหยุดหนึ่งวันแล้วก็จะมีการมารวมตัวกันอีกในวันที่เจ็ดเมษา
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนการแจกเสื้อนะคะ
แล้วก็นายจตุพรก็บอกว่าจะประเมินอีกครั้ง
เพื่อให้มวลชนได้เดินทางกลับต่างจังหวัด
แล้วจะกลับมาอีกครั้งหลังสงกรานนะครับ
ผมเชื่อว่าการต่อสู้อย่างแท้จริงจะอยู่ในเดือนพฤษภาคม
นายจตุพรบอกแบบนี้เดือนพฤษภาคมจะเป็นของจริง
ซึ่งเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งสัญลักษณ์ของการชุมนุมด้วยนะคุณนะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงเย็น
ไปจบเนี่ยสิ้นสุดประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ครับ